เมื่อมีหนุ่มวัยสิบเก้าปีนะคะ
เขามีปัญหากับคู่อาริกัน
แล้วก็มีการโพสต์ท้าทายจนเกิดศึกวิวาทะ

มีการถกเถียงกันไปมาเป็นประจำอะค่ะ
กระทั่งเมื่อช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมานะคะ
หนุ่มคนนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
แล้วไปเจอคู่กรณีที่เป็นอริกันนี่แหละ
สุดท้ายทั้งสองฝ่ายมีปืนค่ะ

ทำให้เขาโดนปืนลูกซองยิงเจาะอก

เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ นี่คือ
สภาพศพนายเจมส์ธราเทพไทยสุชาติวัยสิบเก้าปีเหยื่อกระสุนลูกซองสังหารกลุ่มกระสุนพุ่งเจาะเข้ากลางอกนอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างทางสยองตอนตีหนึ่งคืนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ตำรวจสภ.ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชรุดไปชันสูตรพลิกศพพบเจมส์นอนตายข้างร้านอาหารริมถนนศาลาน้ำ
บ้านท่าสูงบนตำบลและอำเภอท่าศาลา
ถูกยิงตายคาพงหญ้าคมกระสุนลูกซองพุ่งเข้าที่ลำคอสองแผล
หน้าอกสี่แผลแขนขวาหนึ่งแผลและแขนซ้ายสองแผล
ใกล้ศพเจอปืนลูกซองสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่งและรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ทั่วบริเวณพบรอยเลือดสาดเป็นทาง
กระเด็นเปลือเปื้อนบ้านของชาวบ้านจึงทำบันทึกไว้
ชุดสืบสวนตรวจสอบบัญชีเฟซบุ๊คของผู้ตาย
พบก่อนเป็นศพเจมมีปัญหากับคู่อริกลุ่มหนึ่ง
มีการโพสต์ข้อความด่าทอท้าทายกันไปมา
ซึ่งทุกโพสต์มีการติดแฮชแท็กหาคู่อริคนเดิม
เป็นศึกวิวาทะในโซเชียลก่อนที่เจ้าตัวจะมาพบจุดจบ
ตำรวจขยายผลหาข้อมูลจากคนที่ถูกติดแฮชแท็กถึง
พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
โพสต์รูปถ่ายหมู่กับพรรคพวกระบุข้อความ
วันไหนกูบ้ากูล่ามึงแน่
ตอบโต้กันอย่างไม่ลดละดุเดือดถึงขั้นท้ายิงกันแบบไม่มีใครกลัวใคร
พยานที่เป็นเพื่อนผู้ตายบอกก่อนเกิดเหตุ
เจมส์ขี่มอเตอร์ไซค์พกปืนพร้อมเครื่องกระสุนเต็มอัตรา

เมื่อผ่านตลาดท่าสาราเจอกลุ่มอริ สี่ถึงห้า คนไล่ตาม
จึงบิดรถหนีมาที่ร้านเกิดเหตุ
เมื่อต่างฝ่ายต่างมีปืนสุดท้ายจึงเกิดการดวนกัน

พยานซึ่งเป็นชาวบ้านระบุว่า
คนร้ายตามมายิงผู้ตายจากถนนฝั่งตรงข้าม
วินาทีนั้นคาดว่าผู้ตายพยายามหาที่หลบ
แต่ถ้าว่าไม่ทันการความไวช้ากว่าลูกปืน
จึงถูกเหนียวไกลใส่ร่างล้มสุดจมกองเลือดสิ้นใจตรงนั้น
รูปคดีไม่ซับซ้อนอะไรมากตำรวจเรียกสอบปากคำคนใกล้ชิด
หาเบาะแสคู่กรณีเบื้องต้นรู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้ว
มุ่งปมไปที่เรื่องวิวาทของวัยรุ่นที่ท้าทายกันผ่านโซเชียลมีเดีย
ลุกลามบานปลายถึงขั้นขู่เอาชีวิตกัน
ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผู้ตายเองก็พกปืนติดตัวไว้ตลอดเวลาเช่นกัน
เมื่อต่างฝ่ายต่างมีอาวุธสุดท้ายจึงจบลงที่ฆ่ากัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน